ซึ่งคนที่เห็นเขาบอกว่าน่าจะขาดจากการถูกคนใจร้ายฟันที่บริเวณขา
แล้วสุนัขตัวนี้วิ่งอยู่ที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทั้งที่ตัวเองนี่ยังบาดเจ็บอยู่ที่ขาอยู่เลยก็คือขาขาดอยู่ด้วยนะคะ
ถูกฟันที่บริเวณขาเลือดไหลนองเป็นที่น่าเวทนาของผู้ที่พบเห็น
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าวอนเพื่อนๆช่วยกันแชร์หมาเราเองมันชอบไปเดินเที่ยวหน้าโรงเรียนพระพรหมพิทยานุสรณ์
ถูกฟันที่ขาขาดไปหนึ่งข้างอีกข้างเป็นแผลลึก
สายตรวจโซเชียลสอบถามไปที่นางสาวฝนผู้ที่โพสต์ค่ะได้รับคำชี้แจงบอกว่าน้องหมาเคราะห์ร้ายตัวนี้ชื่อเจ้าหัด
ชอบไปวิ่งเล่นแถวหน้าโรงเรียนในอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากนั้นก็ร้องโหยหวนแล้วก็วิ่งเขย่งขากลับมาที่บ้านโดยมีเลือดไหลเป็นทาง
และก็ทราบตัวผู้ต้องสงสัยคนที่ใช้มีดฟันแล้วเป็นชายวัยกลางคน
บ้านอยู่ใกล้กับโรงเรียนเนี่ย
ขาขาดเลยนะคะขาหน้าด้านขวาเนี่ยนะคะ
โพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะบอกว่าได้ประสานผู้กำกับการโรงพักพระพรม
เพื่อสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดผู้ที่ทารุณกรรมสุนัข
ขณะนี้น้องหมาผู้เคาะร้ายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์แล้ว
และเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเสียเลือดมากและมีความคืบหน้า
ส่วนอีกหนึ่งคลิปค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ครูผู้หญิงอยู่ในโรงเรียนสบาย้อย
อยู่ที่สงขลาลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือสุนัขแม่ลูกสองตัวนะคะ
ที่ถูกน้ำท่วมติดอยู่ในโรงเรียนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ภาพนี้พอถูกแชร์ออกไปกลายเป็นภาพประทับใจที่ผู้คนต่างเข้ามาชื่นชมคุณครู
ว่าเห็นคุณค่าของทุกชีวิตในยามที่เกิดอุทธกภัยค่ะ